คุณผู้ชมค่ะลองเช็คตัวเองหน่อยไหมว่าที่น้ำหนักยังไม่ลง
เพราะว่าเราดื่มเครื่องดื่มอะไรที่เป็นที่ต้องห้ามหรือเปล่าคะ
ก็อยากจะมาแชร์ความรู้กันติดตามกันเลยกับช่วงของชิสามาแชร์
พาไปทำความเข้าใจกันก่อนนะคุณผู้ชม

เพราะถ้าหากว่าเราทานเกินความต้องการก็จะก่อให้เกิดโรคมากมาย

วันวันหนึ่งเนี่ยเอาคนทั่วไปนะพอวัยทำงาน
วันหนึ่งทานน้ำตาลได้ไม่เกินยี่สิบสี่กรัมหรือแค่หกช้อนชาเท่านั้นเอง

คือไม่ได้บอกว่ากินน้ำตาลไม่ได้เลยนะ

ใช่ค่ะแต่ว่าน้ำตาลบางทีมันมักจะแฝงมาในรูปแบบต่าง
มีอะไรบ้างที่คนลดน้ำหนักต้องห้าม
อย่างแรกค่ะน้ำผลไม้บรรจุกล่อง
แน่นอนล่ะค่ะว่าบางทีเราก็คิดว่าทานแล้วแบบเออน่าจะดีนะ
มันหวานอร่อย สดชื่น
จริงค่ะมันหวานอาจจะหวานจากผลไม้ก็ได้
หรือหวานจากสารให้ความหวาน
ซึ่งอะไรที่หวานมันจะไปกระตุ้นการหลังอินซูลิน
ทำให้ไขมันไม่ได้ทำการเผาผลาญ
เบิร์นออกไปมันก็ยังคงเก็บไขมันเอาไว้

อย่างที่สองค่ะน้ำผลไม้ปั่น

เรารู้สึกว่าเป็นเครื่องดื่มสุขภาพปั่นเองทานเอง
แต่สมมุติบางคนรู้สึกว่าอยากจะเพิ่มน้ำเชื่อม

หรือถ้างั้นทานแบบสกัดแยกกากแล้วกัน
นั่นหมายความว่าเราเอาใยอาหารที่เป็นประโยชน์ออกไป
แต่เหลือน้ำตาลล้วนซึ่งเป็นน้ำตาลฟรุกโตส

มันถึงทำให้ไขมันที่สะสมอยู่ไม่ได้ถูกนำไปใช้

เครื่องดื่มที่จำหน่ายทั่วไปแต่ไม่มีฉลากโภชนาการ
คือเราก็เลยไม่รู้ว่าในน้ำขวดนี้เนี่ยมันมีสารอาหารอะไรบ้าง

นั่นแหละก็ต้องระมัดระวังด้วยละกัน
สุดท้ายค่ะเครื่องดื่มอะไรก็ตามที่ดูฉลากโภชนาการแล้วมีน้ำตาลเกินกว่าสิบกรัม

ไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือว่าเป็นเครื่องดื่มอะไรก็แล้วแต่
ถ้ามีน้ำตาลอยู่เยอะเกินไปก็ทำให้เรานั้นสะสมพลังงานอยู่ไม่ได้ดึงพลังงานเก่ามาใช้นั่นเองนะคะ
บอกเล่าแบบนี้ไม่ได้จะโจมตีหรือห้ามซื้อเครื่องดื่มที่มีขายทั่วไปนะ
แต่บอกเพื่อเป็นความรู้ในการเลือกซื้อเครื่องดื่มสำหรับคนที่สนใจดูแลสุขภาพจริง
เพราะทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์แหละแต่ก็ต้องทานให้พอเหมาะพอดีนั่นเองนะคะ

เป็นผู้ชายสายหวานซะด้วยเราเนี่ย
จะเป็นเบาหวานเอาสิถ้ากินเยอะอะ
คนติดหวานไม่หวานไม่กิน

เป็นผู้ชายสายหวานจ้า

อย่างที่บอกแหละว่าอยากบอกเล่าเพราะว่าอยากให้ดูแลสุขภาพกันนะคะ